เรื่องราวของผลงานนักกีฬาไทยในการขันกีฬาอื่นกันบ้างนะครับ
ก็เป็นการแข่งขันแบตมินตันนะคะชัยหน้าโอเพ่นนะคะ
ก็น่าเสียดายที่คู่ของไทยนะคะลงเล่นในรอบรองชนะเลิศประเภทคู่ผสมนะคะ
บาสเดชาพลพัวรานุเคราะห์จับคู่กับปปซับซิริแต่รัตนชัยคู่
ของโลกชาวไทยเจอกับหวังยี่ลู่กับหวงตงผิงนักตบเจ้าถิ่นคู่มือสองของโลกนะคะ
แต่ว่าไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งได้สุดท้ายแพ้ไปศูนย์ต่อสองเกม
สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบต่อยี่สิบเอ็ด ก็ตกรอบไปแบบน่าเสียดาย แล้วก็เนี่ยเป็นไทยสุดท้ายที่เข้าสู่รอบลึกๆละ
ส่วนกองทัพอากาศร่วมกับสายการบินแอร์เอเชียนะครับส่งทีมสโมสรฮอกกี้ฐานอากาศแชมป์ประเทศไทยเข้าร่วมการ
สามต่อศูนย์นัดสองชนะผ่านบาชาคารจากปากีสถานนัดสามชนะเดวาดาจากเอาเข้าไปครับ เดวาต้าจากจากอินโดนีเซีย
ทีมฮอกกี้ลูกทัพฟ้านะครับอย่างที่บอกชนะรวดเลยครับสี่นัด
ก็เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มบีเข้ารอบสองดิวิชั่นสูงสุดไปไขว้สายนะครับ
พบกับโอเบนสปอร์ตจากศรีลังกาแชมป์สายเอในรอบรองชนะเลิศ
ก็จะลุ้นชิงถ้วยเกียรติยศของรายการนี้ครับ
ส่วนอีกหนึ่งนักกีฬาไทยนะคะนั่นก็คือน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ
โลกเทควันโดรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิง
ที่จะลงแข่งขันซีเกมที่ฟิลิปปินส์ช่วงเดือนธันวาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะ
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนะคะ
นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยว่าซีเกมนี้จะเป็นรายการสุดท้ายในปีนี้ของพาณิภัค
ก่อนที่จะเก็บตัวเพื่อที่จะสู้ศึกโอลิมปิกเกมสองพันยี่สิบนะคะ
ซึ่งตอนนี้หลายชาติมีการสอบถามเข้ามาที่ไทยถามว่าน้องเทนนิสจะไปแข่งซีเกมหรือเปล่า
เพราะว่าหากไปก็อาจจะมีการหลีกเลี่ยงเหมือนกันเนื่องจากว่าน้องเทนนิสนี่คือแบบเก่งมากไม่มีคู่แข่งในอาเซียนในรุ่นนี้แล้ว
คือไม่มีคู่ต่อกรแล้วนะครับในรุ่นนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ระดับในอาเซียนนะครับ
ว่าบอกตรงๆระดับโลกเขาก็เองอยากจะเลี่ยงในรุ่นนี้เหมือนกันเพราะน้องเทนนิสเก่งจริงๆนะครับ อะส่วนบาสเกตบอลสโมสรฟีบ้าเอเชียแชมเปี้ยนชิพ รอบขอไปครับแชมเปี้ยนคัพนะครับรอบแปดทีมสุดท้าย กวาดมาหมดแล้วทุกรางวัล
ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า กันยายนที่สนามสเตเดียมทเวนตี้ไนน์ปากเกร็ดโดยมีสโมสรไพเทคแบงคอกซิตี้ของไทยลงประชันความสุดยอดทีมยัดห่วงเอเชียทั้งทีมจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้นะครับ
ก็ตั้งเป้าหมายว่าทีมชายจะต้องเข้าชิงกับฟิลิปปินส์เจ้าภาพ
ขณะที่ทีมหญิงเนี่ยหวังสูงถึงเหรียญทองซึ่งก็กำชับนักกีฬาให้เล่นเต็มที่
ผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็รอให้คนไทยนั้นติดตามนะครับ